ไปดูความเก่งกาดของนักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
ก็ถือว่าคัดฝีมือระดับเทพไปเจอกันหมดเลยนะครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาเทคอนโดเนี่ยได้รับสิทธิ์ไปสองคนนะครับ
ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมเต็งหนึ่งเลยครับ
น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ ก็เป็นแชมป์เก่ารายการนี้ด้วยครับ
เอาชนะทางหูจิงอยู่ครับเต็งสามของรายการเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมสองสมัยจากจีนในรอบชิง สองต่อศูนย์ ยกนะครับ
ด้วยคะแนน ห้า ต่อ สาม ทั้ง สอง ยกก็ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ แล้วก็เป็นแชมป์รายการที่ หก ในปีนี้ด้วยรับเงินรางวัลไปนะครับ
องล้านบาทนะครับโดยเป็นของนักกีฬาเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนบาทแล้วก็ผู้ฝึกสอนคือโค้ชเชยองซอกอีกหกแสนบาทส่วนรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมหญิงครับน้องนกพันนภาหางสุจินนะครับเต็งสามของรายการแชมป์โลกคนล่าสุดของรุ่นนี้ก็พลาดท่าแพ้ให้กับทางหลิวไคฉีครับเต็งเก้าจากจีนไปนะครับศูนย์ต่อสองยก
จัดการแข่งขันฮอกกี้นักเรียนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในเดือนมิถุนายนปีหน้า
รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกินสิบแปดปี
ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สี่สิบเจ็ดในเดือนกันยายนที่จังหวัดสงขลา
เพื่อยกระดับกีฬานักเรียนของไทยให้พัฒนาสู่ระดับมนาชาติมากยิ่งขึ้นครับ